แต่เมื่อวานนี้ไม่มีข่าวไหน
ร้อนแรงไปกว่าข่าวของใบเตยและดีเจแมนต้องนอนคุก

ไปดูความเคลื่อนไหวของทางฝั่งครอบครัวกันบ้างดีกว่านะ
น้องลุ๊กเนี่ยน้องของคุณใบเตยเราเห็นว่าตามพี่สาวพี่เขยไปตลอดเลยไปที่ศาลอาญารัชดาเมื่อวานนี้ด้วยค่ะ
หลังจากที่สารไม่อนุญาตให้ประกันตัวทั้งพี่สาวแล้วก็พี่เขยถูกส่งตัวเข้าเรือนจำนะ
ลุคเองก็โพสต์ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่ลุคเนี่ยถ่ายคู่กับใบเตยแล้วก็แฟนหนุ่มของตัวเองพร้อมกับอีโมติคอนหัวใจแตกสลาย
ถ้าใครได้ติดตามข่าวคราวบ้านนี้นะตอนนี้แฟนของลุ๊กเองก็โดนรถชนอยู่อาการสาหัสอยู่เหมือนกัน
ใจสลายเพราะว่าพี่สาวนอนคุกใจสลายเพราะแฟนตอนนี้นะแฟนหนุ่มนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประสบอุบัติเหตุหลายวันแล้วยังไม่ฟื้น
คนในวงการบันเทิงพากันไปส่งกำลังใจให้กันเยอะนะฮะเพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ลุคเองเนี่ยต้องกลายเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวแล้วก็ต้องดูแลหลานแทนใบเตยด้วย
ขณะที่แม่ป๋องพิมแขค่ะคุณแม่ของดีเจแมนเมื่อวานนี้หลังทราบข่าวแน่นอนว่าแม่ช็อก